แจ้นกลับบ้านคือวิ่งหนีตายไม่คิดชีวิตเพราะอะไร

คือศพเนี่ยลอยอยู่ที่ริมตลิ่งครับ
เจ้าหน้าที่เร่งไปตรวจสอบทันที
แล้วมันมีข้อสงสัยหลายอย่างเหมือนกัน
เขาตายเองหรือถูกฆ่า
แล้วมีเงินสดติดตัวเนี่ยร่วมแสนนะฮะ

เมื่อหนึ่งมกราคมที่ผ่านมาตำรวจสพเมืองสระบุรี
รับแจ้งว่ามีคนจมน้ำตาย

อยู่ใต้สะพานข้ามทางรถไฟในตัวเมืองสระบุรี

ตอนที่ไปถึงเนี่ยนะฮะชาวบ้านเขาก็ยืนมุงกันอยู่เยอะแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็เตรียมนำร่างผู้ตายขึ้นมาด้านบนเพื่อส่งชนะสูตรครับ
แต่ความยากก็คือว่าจุดที่เจอศพที่ลอยอยู่ในน้ำเนี่ย
กับการนำขึ้นฝั่งบริเวณริมตลิ่งมันเป็นทางลาดชัน
ก็ต้องค่อยเอาเปรย์ลอยน้ำข้ามมาอีกฝั่งหนึ่ง
มันจะขึ้นได้ง่ายกว่าครับเนี่ยฮะความยากค่อนข้างจะทุลักทุเลนะครับ
ก่อนพบศพชาวบ้านบอกว่าเด็กที่เขาอยู่แถวนั้น
ชวนกันไปตกปลาเด็กเนี่ยไปนั่งห้อยเบ็ดตกปลา
เป็นประจำทุกวันบริเวณคลองตรงจุดนี้
นี่นะฮะจากบนสะพานก็ห้อยห้อยเบ็ดลงไปริมตลิ่งก็ตกปลาได้
เดินไปถึงยังไม่ทันจะเครื่องเบ็ดครับ
ตาเหลือไปเห็นเฮ้ยอะไรลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่อง
เห็นว่าเป็นร่างคนเป็นศพเด็กวิ่งแจ้นเลยครับ
ไปบอกพ่อกับแม่บอกเนี่ยหนูเจอเด็กหนูเจอคนตายอยู่ในน้ำนะ

ในเบื้องต้นครับในร่างผู้ตายก็จะมีบัตรประชาชน
ทราบชื่อตามข้อมูลบัตรประชาชน
ระบุว่านายสายันตระกูลรำอายุ สี่สิบแปด ปี
ข้อมูลระบุว่าเป็นคนห้วยราชที่บุรีรำครับ
สภาพศพที่หัวและลำตัวที่เกยอยู่บนตลิ่ง
น้ำท่วมถึงระดับใบหูส่วนอื่นของร่างกายก็จมอยู่ใต้น้ำ
แล้วใส่กางเกงยีนสีดำสวมเสื้อลายสีดำ
สะพายกระเป๋าคาดหน้าอกครับ
มือสองข้างเนี่ยแนบหูรองเท้าถูกสอดไว้ที่ข้อมือด้านซ้ายสองข้างครับ

ทำไมถึงต้องเอารองเท้ามาสอดไว้ตรงนี้
แล้วสภาพตอนที่ไปเจอทำไมมือต้องวางไว้แบบนี้ด้วย
ยังไม่พอครับเจอรอยถลอกตามร่างกาย
ไหล่ด้านขวามีบาดแผลเป็นรูลึกลงไป
เหมือนกับว่าถูกเหล็กแหลมแทงด้วยครับ
ตรวจสอบในกระเป๋าครับไปเจอกระเป๋าสตางค์
มีเงินสดแบงค์พันเก้าสิบสองใบ เก้าหมื่นสองพัน
แล้วไปเจอลอตเตอรี่ครับงวดเดือนตุลาคมอีกหลายใบ
ไปเจอเงินสกุลเกาหลีอีกเงินวอนฮะ อีกจำนวนหนึ่ง ค่ะ
แล้วมีเงินบาทอีกด้วยนะครับ
นอกจากนี้มีพาสปอร์ตครับ
ตอนแรกที่ไปเจอศพก็ถามว่าเอ๊ะนี่ญาติคุณหรือเปล่า

ชาวบ้านบอกไม่ใช่ไม่เคยเจอมาก่อนด้วย
ไม่คุ้นหน้าเลยเหรอ ไม่คุ้นหน้าไม่รู้จักครับ
ตำรวจสพเมืองสระบุรีครับบอกว่าตรวจสอบในเบื้องต้น
เงินสดอยู่ในตัวของผู้ตายเยอะมากแหละร่วมแสนนะฮะ

เดี๋ยวจะไปไล่สอบข้อมูลเบื้องต้นจากเด็กที่ไปเจอศพเป็นคนแรกครับ
แล้วไปเช็ควงจรปิดบริเวณจุดใกล้เคียง
ขณะเดียวกันครับต้องสอบปากคำพยานแวดล้อมพยานบุคคลทั้งหมด
วันนี้ครับคุณกั้งพัชรวรินทร์นักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ครับ
จุดที่เจอศพแม่น้ำตรงนี้คือแม่น้ำป่าศักดิ์ครับ
คุณมิ้นคุณผู้ชมครับ ตรงสะพานทางรถไฟตรงจุดนี้เนี่ยนะฮะ ค่ะ
และเป็นบริเวณต่อหม้อสะพานทางรถไฟข้ามแม่น้ำป่าสัก
ลักษณะคืออยู่บริเวณริมตลิ่งตรงที่ไปเจอศพ
ทางมันชันมากแล้วต้นไม้ก็ขึ้นรกด้วย
ฝั่งเนี่ยก็จะมีบ้านเรือนของชาวบ้านสลับกับมีป่ารก
ถามชาวบ้านที่ไปตกปลาครับวันนี้เนี่ยเขาบอกว่า
คือเมื่อวานประมาณสักสี่โมงเย็นนี่นะฮะตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
มีคนมีคนตกปลาเป็นผู้ชายวิ่งมาบอกว่าเนี่ยเจอคนนอนอยู่ริมตลิ่ง
ไม่รู้ว่าตายหรือเปล่า นี่นะฮะคือลองเอาหินเคลื่องลงไป อืม
เขาก็ไม่รู้สึกตัวแต่ลักษณะคือตัวเหมือนจะบวมแล้วนะ
ไม่แน่ใจว่าอืดหรือใด พอมาบอกกับคุณลิขิต ค่ะ
หรือว่าแม่แตนชาวบ้านในพื้นที่ก็เลยพากันไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ ทุกคนย้ำอีกครั้งยืนยันเสียงเดียวกัน
ไม่รู้จักคนตายไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย
แล้วตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ว่าเขามาตายตรงนี้ได้ยังไงกลางวันหรือกลางคืน
ที่ผ่านมาก็ไม่เห็นคนหน้าตาแปลกหรือคนแปลกหน้าแปลกถิ่น

สิ่งที่เจอทำให้แม่แตนที่คุยกับคุณกั้งไม่กล้าไปตกปลาอีกเลย
ภาพติดตาแล้วก็กลัวด้วยฮะตอนที่ไปเจอศพนะครับ

พี่แมวเนี่ยก็เป็นชาวบ้านอยู่แถวนั้นมาประมาณสักเจ็ดปี
พี่แมวบอกว่าอยู่ตรงนี้มานี่ครั้งแรกเลยนะเนี่ย

ไม่รู้มาก่อนเลยว่าเขาเนี่ยตายได้ยังไงหรือถูกฆ่าหรือเปล่า
หรือเป็นไปได้ไหมกระโดดจากบริเวณทางรถไฟลงมา
หรือเป็นไปได้ไหมว่าถูกฆ่าแล้วมีคนโยนลงมา
คือสันนิษฐานไปได้ทุกอย่างนะครับ
ตรงจุดนี้นะฮะฟังพี่แมวเพิ่มเติมครับ มันไม่ค่อยมีไง ที่ก็ตกรถไฟบ้างอะไรบ้างเนี้ย เพราะว่าตรงตลิ่งที่ลงไปเนี่ยก็ค่อนข้างชันเนาะ อืมเอ๊ะเมาแล้วตกไปเองหรือเปล่าเป็นอย่างนั้นไหม อืม ชาวบ้านคิดว่ายังไงชาว บ้านคิดอืม ไม่รู้ เรา ไม่เคย ไม่ เคยเห็นด้วยนะ แถวนี้มีใครมาโดดสะพานอะไรบ่อยไหมคะ ญาติบอกว่าเขาโพสต์ เฟซบุ๊ก ว่าช่วยผมด้วยแล้วเหมือนว่าบอกญาติว่า ไม่มี
มันก็อาจจะเป็นไปได้เพราะคนเมา
ใช่ ชนกันนิดหน่อยก็
คุณผู้ชมส่งข้อความมานะคะบอกว่า
ไอ้การที่เอารองเท้าแตะสอดเอาไว้ในแขนเนี่ย
มีคนแสดงความคิดเห็นว่าเขาถอดรองเท้าวิ่งหนีอะไรมาหรือเปล่า
คือปกติถ้าใส่รองเท้าแตะวิ่งบางทีมันไม่ถนัดใช่ไหมคะ
พอถอดแล้วคล้องแขนไว้แบบนี้มันทำให้วิ่งถนัดขึ้น
ก็เลยบอกว่าเหมือนคนกำลังวิ่งหนีอะไรสุดชีวิตไหม
เหมือนที่คุณคิงบอกมันสันนิษฐานไปได้หลายแบบมาก
วันนี้ค่ะพันธุ์ตำรวจโทจิรเดชกันทศาลสารวัตรสอบสวนสพเมืองสระบุรี
พร้อมกับตำรวจชุดสืบสวนก็ลงพื้นที่เหมือนกันนะคะ
ชุดสืบสวนกว่าจะลงไปได้นะคุณไม่ง่ายเลยนะ
ต้องโรยตัวเอาวิชาสมัยเรียนแบบเด็กอะ

ใช่ค่ะนี่ค่ะต้องใช้เชือกเห็นไหมเห็นไหม
เชือกโรยตัวลงไปตรงจุดเกิดเหตุด้านล่างนะคะ
วัดระยะความสูงจากบนสะพานถึงด้านล่างเนี่ย สิบจุดสี่ศูนย์ เมตร
ความสูงจากราวสะพานถึงพื้นเนี่ยหนึ่งเมตรครึ่ง
รางรถไฟถึงราวสะพานเนี่ยหนึ่งเมตรห้าสิบ
ลักษณะความสูงทั้งหมดเป็นประมาณนี้
ตำรวจตรวจพบคราบเลือดติดอยู่บนก้อนหินและต่อไม้

ตอนนี้เก็บคราบเลือดส่งไปให้พิสูจน์หลักฐานตรวจอย่างละเอียดแล้วนะคะ
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่บ้านเกิดของผู้ตายนะคะ
เรารู้ชื่อเล่นของคนตายแล้วเขาชื่อนายแยบ ครับ
เขาเป็นชาวตำบลห้วยราชจังหวัดบุรีรำนะคะ
ไปที่บ้านเกิดที่บุรีรำเนี่ยก็เห็นเลยว่า
กำลังเตรียมสถานที่รอรับศพที่จะถูกส่งมาที่บ้านในวันนี้
นายนาคตระกูลรำพ่อของผู้ตายเล่าบอกว่า
ลูกเป็นช่างเชื่อมไปทำงานอยู่ที่เกาหลีได้ประมาณห้าปีแล้ว

เลยไม่สามารถเดินทางกลับมาได้
ลูกชายเนี่ยโทรหาตลอดเลยบอกว่าไงรู้ไหม

ผมอยากกลับบ้านอะ อยากกลับบ้าน
มันห้าปีแล้วคิดถึงพ่อคิดถึงแม่
บางครั้งถ้าไม่โทรมาบ่นว่าอยากกลับบ้าน
โทรมาร้องไห้ เกี่ยวกับภรรยา ครับ
บอกว่าเนี่ยผมจะทำยังไงดีภรรยาไปมีคนอื่น
ทั้งๆที่ผมเนี่ยก็ส่งเงินให้ไม่เคยขาดทุกเดือนเดือนละหนึ่งหมื่นบาทอันนี้
พ่อเขาเล่านะ จนกระทั่ง สามสิบ ธันวาคมลูกชายโทรมาอีกบอกว่าพ่อผมออกจากเกาหลีแล้วนะจะกลับมาที่ไทย

พอกลับมาถึงปุ๊บก็แวะหาเพื่อนที่กรุงเทพพักหนึ่งคืน

แล้วบอกพ่อบอกว่าพ่อผมกำลังจะกลับบ้านแล้วนะ
น่าจะได้เจอกันเนี่ยสามสิบเอ็ดหนึ่งช่วงนี้แหละปีใหม่
เราจะได้ก้าวเข้าสู่ปีใหม่ด้วยกันแน่นอน

พ่อบอกลูกไม่ถึงบ้านเลยจนกระทั่งมาเห็นข่าวค่ะ
พ่อบอกว่าหลังจากนั้นเพื่อนลูกชายโทรมาหาพ่อว่าไงรู้ไหม

ลูกติดต่อเพื่อนขอความช่วยเหลือ

เขาบอกว่าเขาหนีไปซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำ
เอาเข็มขัดล็อกประตูไว้อีกชั้นหนึ่ง
แล้วหลังจากนั้นเพื่อนติดต่อลูกไม่ได้อีกเลย

ว่ามันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่

เออ ทีนี้เราก็เลย
มีข้อความขอความช่วยเหลือจริง
โพสต์ข้อความเอาไว้บอกว่าขอความช่วยเหลือครับ
กับข้อความที่พูดว่าช่วยผมด้วย
โอ้โหนี่มันคือเงื่อนงำอะไร
ถามว่าแล้วเงินที่ติดตัวเกือบแสนนึงเนี่ยเก้าหมื่นสองพันบาทอะ

พ่อบอกว่าเป็นเงินที่ลูกเนี่ยเบิกมา

ว่าจะเป็นเรื่องราวที่เพื่อนลูกโทรมาเล่าให้พ่อฟัง
อยากให้คุณตำรวจช่วยไขคดีนี้ให้หน่อย
นี่ค่ะ เห็นไหม ขอความช่วยเหลือครับอืม

เขาก็โทรคุยกันนิดเดียวที่โทรศัพท์น่ะหายเลย

ไม่รู้ครับตรงนี้ไม่รู้

ก็เล่าบอกว่าเท่าที่รู้ว่า
ถ้าเขาจะมีเรื่องไม่สบายใจหรือเรื่องเครียด

น้อยใจจนเมาหรือเปล่า
แต่ถามว่าไอ้ประเด็นเรื่องมีคนทำร้ายอยู่บนรถไฟเนี่ย

เพราะในการขึ้นรถไฟในช่วงส่งท้ายปีเก่า
ต้อนรับปีใหม่วันที่สามสิบเอ็ดคนน่าจะเยอะอยู่
ก็ไม่รู้ว่ามีใครเห็นเหตุการณ์หรือมีใครเห็นอะไรผิดปกติ

ก็อยากจะให้ตำรวจสระบุรีช่วยเร่งคลี่คลายคดีให้หน่อยค่ะ
ครับผมประเด็นที่ทางลูกชายโทรมาตัดพ้อ
บ่นให้กับพ่อและแม่ฟังว่าเหมือนเมียเนี่ยไปแอบมีคนใหม่
สุดท้ายเห็นว่าเหมือนเลิกกันแล้วนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยครับเราสอบถามกับผู้หญิงชาวจังหวัดหนองคาย
อายุสี่สิบห้าปีชื่อคุณจำปีนะครับ
เธอบอกว่าจริงตัวเธอกับนายแยบเนี่ย

ก็ยังโทรคุยติดต่อกันตามปกติ
แล้วนายแยบจะส่งเงินมาให้ทุกเดือนเดือนละหนึ่งหมื่น

ที่บอกว่าลูกชายจะส่งเงินให้กับเมียเนี่ยนะฮะเดือนละหนึ่งหมื่นนะ
แล้วส่งตลอดไม่เคยขาดด้วย

พี่แยบเขาส่งข้อความมาบอกว่ากูรักมึงนะ

ดังนั้นถ้าบอกว่าเขากับฉันเลิกกันเนี่ยไม่จริง

ถามว่าแล้วตอนนี้เนี่ยคุณเสียใจมากแค่ไหนครับเนี่ย

ใจอยากจะไปร่วมงานศพนะที่บุรีรำ
เพราะว่าผู้ตายบ้านเกิดอยู่บุรีรำใช่ไหมครับ

แต่เธอบอกตรงไม่มีตังค์
ไม่มีเงินที่จะเดินทางไปร่วมงานศพ
แล้วอีกอย่างหนึ่ง ก็กลัวเหมือนกันว่าทางญาติของพี่แยกเขาจะเข้าใจผิดหรือเปล่า ส่วนตัวของเธอเธอก็ยอมรับนะครับว่า ถ้าหากว่ามีการแบ่ง
เธอก็อยากจะได้ส่วนแบ่งกับทรัพย์สินของผู้ตายด้วยก็

แต่เธอบอกว่าอยู่กินกันมาเกือบยี่สิบปี
แล้วเธอขอยืนยันว่าเธอไม่ได้มีชายคนใหม่แต่อย่างใดครับ

หมายถึงเธอน่ะไปมีแฟนใหม่จริงไหม
มีค่ะสาบานให้ตายเลยหนูไม่มี
อยากจะมีตังค์สักนิดสักหน่อยครับ

หนูก็ต้องทำใจอะค่ะพี่เพราะหนูเป็นคนส่งเขาไปเมืองนอก ความหมายจริงๆ

ถ้ามีส่วนแบ่งในร่วมในตัวนั้น

หนูไม่ได้ไปไหนหรอกหนูก็จะเอออยากจะมีค่ารถลงไปส่งเขาเป็นครั้งสุดท้ายเห็นหน้าเขาครั้งสุดท้ายแล้วก็จะร่วมทำบุญกับเขาแหละค่ะ อ้าว

ว่าก็อยากจะได้เงินสักนิดสักหน่อย

แม่ของผู้ตายครับแม่ทวนตระกูลรำครับ
บอกว่าหลังจากลูกชายโทรมาบอกว่า
เมียเนี่ยไปมีแฟนใหม่แล้ว
แม่ยกหูโทรหาเลยโทรหาผู้หญิงเลยที่หนองคายเนี่ย

แม่บอกว่าได้คำตอบกลับมาว่า

แต่ว่าเมื่อกี้ผู้หญิงยืนยันว่าไม่ได้เลิกกัน

แต่แม่บอกว่าแม่โทรไปเอง

จนกระทั่งมาเกิดเหตุคือลูกชายแม่ตายนี่แหละ

ส่งให้ทุกเดือนเดือนละหนึ่งหมื่น
ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับว่าเขาส่งเงินให้ไม่เคยขาด
เงินหายไปไหนอันนี้แม่สงสัยนะครับ

รีบหาข้อเท็จจริงให้ได้ว่าตกลงแล้ว

คุณผู้ชมเรื่องนี้นะคะต้องบอกว่าทั้งเศร้า